อยากจะทำความดีกิจกรรมความดีอะไร
คุณผู้ชมอยากทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ
อย่างเช่นจิตรกรหนุ่มวัยสี่สิบสองปีคนนี้ค่ะ
ได้มีการทุ่มเงินส่วนตัวของตัวเองกว่าสองแสนบาทค่ะ
ในการบรรจงวาดพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้าด้วย
นายจิรพัฒน์เกิดดีหรืออาจารย์แมวอายุ สี่สิบสอง ปี
จิตรกรชาวจังหวัดตรังค่ะ
กำลังวาดภาพพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
อยู่ที่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาใจกลางอำเภอเมืองจังหวัดตรังเลยนะคะ
ซึ่งทางเทศบาลนครตรังเองก็เริ่มเตรียมความพร้อมประดับประดาด้วยดอกดาวเรืองบ้างแล้วค่ะ
พระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่อาจารย์แมววาดเนี่ยนะคะ
เป็นครั้งที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่าง
โดยภาพที่ใหญ่ที่สุดเป็นครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จประพาสจังหวัดตรัง
และลงพระปรมาพิไทยย่อที่น้ำตกกระช่องก็คือภาพนี้นะคุณผู้ชม
และเสด็จประพาสถนนราชดำเนินต่อด้วยนะคะ
อาจารย์แมวบอกว่าใช้งบส่วนตัวร่วมสองแสนบาทเลย
ทำให้ได้ทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต
เพื่อที่จะให้คนตรังได้รู้สึกภาคภูมิใจ
ซึ่งแต่ละภาพนะคะได้นำไปติดตั้งตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา
ภาพทั้งสิบชิ้นนี่ก็นำมาเขียนตกแต่งใหม่โดย
โดยมีเรื่องราวที่ โครงสร้างของสีอะไรต่างๆบรรยากาศของสีเนี่ยเปลี่ยนไปจากยุคยุคแรกที่สร้างที่วาดตอนเดือนธันวานะครับ
ยุคนี้จะเป็นเป็นความบารมีของท่านจะจะเจิดจรัส
เป็นความเปล่งบารมีเพราะท่านอยู่สวงสวรรค์แล้วนะครับ
ก็จะเป็นเรื่องของท่านกลับไปเป็นเทพบนสวงสวรรค์
ผมคิดว่างั้นก็เลยภาพทั้งหมดก็เป็นเรื่องของอารมณ์ที่สดใสและมีพลัง
มีมีบารมีของท่านเพื่อแผ่ให้ให้กับประชาชนชาวไทย
ได้มาถวายความสักการะครั้งสุดท้ายประมาณนั้นครับ
ปัจจุบันนี้นะคะอาจารย์แมวประกอบอาชีพเป็นนักวาดภาพอิสระ
ซึ่งมีผลงานภาพสามมิติสตรีทอาร์ตผลงานฝาผนังในจังหวัดตรัง
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงในจังหวัดตรังเลยทีเดียวนะคะ
ผลงานทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของอาจารย์แมวนะคะ สร้างสรรค์ออกมาจากหัวใจล้วน
แล้วทุกวันนี้ก็ยังคอยดูแลภาพพวกนี้อยู่นะครับ
มีตรงไหนที่เป็นข้อบกพร่องเนี่ยบกพร่องหรือว่ายังไงก็จะตามไปเติมแต่งแต้มสี
ให้มันสมบูรณ์แบบอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ค่ะ